เหตุการณ์นี้ก็คล้ายกันอดีตสามีหึงหวงภรรยา
แล้วก็เหมือนกับภรรยาตีตัวออกห่างไปง้อเขา
ครับ อยากจะคืนดีกับเขาแต่เขาไม่ยอมคืนดีด้วย
ยิงเขาเฉยเลยอะค่ะแล้วอดีตสามีที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
อายุเจ็ดสิบสองคุณภาคภูมิอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
ง้อเขาเขาไม่ดีด้วยไปยิงใส่เขาตอนแรกเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะหลังก่อเหตุเนี่ยก็ไปมอบตัวที่สอนอลากระบัง
แล้วก็ไปสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุยิงอดีตภรรยาจริงที่ทำลงไปเพราะหึงหวง
เมื่อช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะตำรวจสนลากระบังได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บ้านเลขที่สิบสาม
เขตลาดกระบังกรุงเทพ คนเจ็บคือนางสมัยทองพงเนียมอายุห้าสิบสามนะคะ
ถูกปืนจุดสามแปดยิงเข้าที่กระโหลกศีรษะที่ขาขวาและที่ลำตัว
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสค่ะญาติญาติก็รีบนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า
แต่สุดท้ายนางสมัยเสียชีวิตนะคะญาติของนางสมัยบอกว่าคนก่อเหตุ
ก็คือนายสุขุมโชคคุณเป็นสามีเก่าของนางสมัย
อายุก็เยอะแล้วค่ะ สาเหตุน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
เหมือนกับจะมาง้อขอคืนดีกับนางสมัยแต่นางสมัยไม่ยอมกลับไปดีด้วย
คือก่อนหน้านี้นายสุขุมเคยบอกกับญาติญาติว่า
ถ้าตัวเองต้องติดคุกจะไปเยี่ยมกันไหม
ญาติก็งงว่าเอ๊ะทำไมมาพูดอะไรแบบนี้
ก็ตอบแค่ว่าถ้าติดคุกจริงก็ไปเยี่ยมอยู่แล้ว
แต่จะทำอะไรเหรออย่าไปทำอะไรที่ต้องติดคุกไม่ดีกว่าเหรอ
ผมไม่คิดหรอกแกจะมาทำวันนี้ครับอ่า
บอกว่าไปเยี่ยมแต่อย่าไปทำเลยตาอย่าหาเรื่อง

ด้านพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวละลิตาทองพงเนียม
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าแม่ก็นัดให้ไปรับที่บ้านเพื่อจะไปหาหลาน
แต่เธอก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวสายนะจะเข้าไปหาที่บ้าน
สักพักหนึ่งได้รับโทรศัพท์จากแม่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากปลายสายอะค่ะหลายนัดเลยนะคะแล้วก็เรียกแม่
ไม่ตอบกลับก็เลยรู้ว่าถูกยิงแล้วก็ได้ยินเสียงญาติญาติตะโกนเสียงดัง
รีบเรียกรถพยาบาลก็เลยวางสายโทรเรียกน้าอีกคนแล้วก็รีบไปหา
แต่ไม่ทันสุดท้ายเนี่ยค่ะจากบาดเจ็บสาหัสก็กลายเป็นเสียชีวิตนะคะ

ลูกสาวของผู้ตายบอกแบบนี้นะคะก็รู้จากพี่สะพ้ายนี่แหละค่ะ
ว่าช่วงสายสายเนี่ยคนในบ้านไปอยู่หลังบ้านกันหมด
นายสุขุมคนก่อเหตุเข้าไปหาแม่ที่ห้อง น่าจะทะเลาะกัน
แล้วนายสุขุมก็เดินออกไปกลับมาอีกทีไม่ได้มามือเปล่าค่ะ
เอาปืนมาด้วยแล้วก็ไปยิงแม่ถึงในห้อง
ก็รีบเข้าไปดูนางสมัยที่ห้องนางสมัยถูกยิงซะแล้ว
ญาติก็วิ่งเข้าไปนายสุขุมก็เดินสวนออกมา
หลังก่อเหตุเสร็จนางสมัยเนี่ยถูกปืนจุดสามแปด
ยิงเข้าที่กระโหลกศีรษะนัดหนึ่งขาขวานัดหนึ่งที่ลำตัวอีกนัดหนึ่งนะคะ
อาการสาหัสณจุดเกิดเหตุแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
จากอะไรครับ คือเขาเลิกกับแม่ไปนานแล้วค่ะ แต่เขาเคยบอกตอนหลังจากเลิกกันอะเขาเคยบอกแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะเอาปืนมายิงแม่นะ ครับ แล้วทีนี้หนูก็หนูก็บอกให้แม่ไปแจ้งความแม่เขาไม่แจ้งคือเขาเป็นคนหึงหวงอะค่ะ ครับ
เขาบอกแม่ว่าถ้าแม่มีคนใหม่เขาจะเอาปืนมายิง
แม่โทรมาพอดีหนูก็เลยรับสายพอรับสายเสร็จปุ๊บหนูได้ยินเสียงปืนเลย
ดังจนหนูจำนับไม่ได้ว่ามันกี่นัดอะแบบแต่หนูคร่าวก็คือน่าจะหมดแม็กซ์เลยนะ
เพราะว่ามันดังสี่ห้านัดเลยอะ แล้วหนูก็เลยแบบคิดแล้วก็มีเสียงไงเนี่ย
เสียงเด็กร้องเสียงพี่ชายหนูตะโกนว่าแบบเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาล
หนูก็เลยกดวางสายโทรหาน้าสาวโหพี่มันแย่มากเลยนะ ในสายอะ ครับ
โทรศัพท์ที่หนูได้ยินแล้วมันได้ยินเสียงปืนอ่ะคือมันตอนนี้มันก็ยังกล้องอยู่ในหัวหนู
ว่าแบบอาจจะเป็นความผิดหนูหรือเปล่าที่แม่โทรให้หนูมาหา
เขาบอกให้หนูมารับเขาไปหาหลานอีกคนนึงที่อยู่แถวถนนร่มเก้า
แต่หนูก็แบบเออมาช้าอาจจะเป็นความผิดหนู
แต่คนมันจะฆ่าพี่ไม่ฆ่าตอนนี้

เขาก็ไปคุย กับ ตาอ้วนที่เป็นคนยิงแม่หนูอะ
ที่โรงพักจะคุยกันหน้าห้องขังเลย
เขาก็ถามแม่หนูถามถามตาว่าตาไปยิงเขาทำไม

ตาซื้อปืนมาแล้วหนึ่งปีตั้งแต่ตั้งแต่ที่เลิกกัน
ซื้อมาจะมายิงแม่แล้วเมื่อวานเห็นผู้ชายเดินออกมาจากห้องแม่

แต่แม่ล็อกห้องไว้คือประตูบ้านแม่หนูอะ
เป็นประตูกรงเหล็กอะคือมันไม่ใช่ประตูไม้ที่จะพังเข้าไปได้อะ
เขาก็เลยเหมือนรอมายิงตอนนี้เรา

อืมเนี่ยค่ะนางสาวละลิตาเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่ากำลังคุยโทรศัพท์กับแม่เลยอะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นระหว่างที่แบบ
คุยโทรศัพท์อยู่ ไปหาแม่ไม่ทันแม่เสียชีวิตซะก่อน
แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสุขุมคนก่อเหตุก็ไปมอบตัวที่สนรากระบัง
รับสารภาพว่าใช้ปืนยิงนางสมัยจริงก็ขอรับโทษกรรมตามกฎหมายบอกแบบนี้
เจ็ดสิบสองนะ เจ็ดสิบสองแล้วค่ะคนก่อเหตุอะ
ซื้อปืนเก็บไว้ปีนึง นะอะไรจะไปเครียดไปแค้นเขาขนาดนั้น นะ นะคะ